เรื่องราวความรักที่ทำให้ครูสาวคนหนึ่งที่จังหวัดชุมพรออกมาร้องเรียนต่อสื่อ
แล้วก็ร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมนะครับที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเธอเอง
เธอเป็นผู้หญิงนะและเธอก็รักกับผู้มนวยการโรงเรียน
ซึ่งภูมิในการโรงเรียนก็มีเมียอยู่แล้ว
ส่วนตัวเธอเองก็เคยมีสามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มารักกัน
แต่รักครั้งนี้เปิดเผยไม่ได้
เพราะว่าหลายคนก็จับจ้องมองว่าเป็นครูกับผอโรงเรียนมารักกัน

ท้ายที่สุดเธอต้องยอมแปลงร่างของตัวเอง
จากผู้หญิงผมยาวตัดผมสั้นเกลียนเลยแปลงเป็นธอม

ใช่นะครับเพื่อให้คนไม่ได้คิดว่าเธอกับพอเป็นแฟนกัน
แต่เรื่องนี้เธอออกมาเปิดเผย
กรณีว่าที่ร้อยตรีหญิงณณประพัฒน์นะครับขออภัยชนกประพัฒน์
ชื่อเธอค่อนข้างจะอ่านยากหน่อยนะครับ
รัตนประเสริฐอายุ สี่สิบสี่ ปีหรือครูส้ม
อัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
แล้วก็เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน
ได้เข้าร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร
นี่เธอให้เปิดเผยหน้านะเปิดเผยหน้าได้นะครับ
แล้วก็สื่อต่างก็นำเสนอข่าวของเธอรวมถึงในโลกโซเชียลด้วย
เธอเข้าร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร
เพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็เธอบอกว่าต้องการที่จะเรียกศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงคนหนึ่งคืน
กรณีที่เธอนั้นถูกผู้มนวยการโรงเรียนคนหนึ่งย่ำยีจิตใจ
ทั้งที่รักกันมาเป็นสิบปี
ต่อมา ห้า ปีหลังเนี่ยนะครับผอคนดังกล่าวได้สั่งให้ครูส้มเนี่ยตัดผมสั้นซะ
ส้มบอกว่าเพราะรักจึงยอมแม้ผมที่เคยยาวนะถึงหลังเลยนะฮะ
เธอก็ต้องตัดผมสั้นและไม่ใช่สั้นแบบธรรมดาแบบผู้หญิงพึงจะตัด
แต่เป็นสั้นเกลียนเพื่อจะปลอมเป็นธอมเลยแหละนะครับ
ใช้ผ้ารัดที่หน้าอกเพื่อให้ดูคล้ายธอมมากที่สุดนะครับ
เพราะเกรงว่าฝ่ายชายจะเสียหายก็เลยต้องยอมทำ
แล้วที่ครูส้มยอมทุกอย่างอย่างที่บอกว่าครูส้ม
เขาเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติใช่ไหม
เขาได้เงินจากเรื่องของเงินกีฬาพวกนี้ ปีหนึ่งเป็นล้านนะ สนุนมา
ก็เอามาให้ผอเพราะว่าอยากให้ผอแบบมีหน้ามีตาใช้ชีวิตแบบนี้

ใช่คือครูส้มบอกว่าพบรักกับพอได้
เพราะว่าพอมาขอให้ครูส้มสอนยิงปืนให้หน่อย
จากนั้นก็เริ่มผูกพันกันเริ่มไปไหนมาไหนกัน
แต่ก็รู้แหละว่าตัวผู้ชายก็มีภรรยาอยู่แล้ว
ส้มเองก็มีอยู่แล้วแต่ด้วยความรักไงคุณ
แล้วก็รักกันมานานนะครับแต่ก็ไม่อยากให้เป็นข้อคอรหา
ไม่อยากให้ถูกติฉินนินทาก็เลยเอาล่ะตกลงกันว่า
เดี๋ยวจะปลอมเป็นธอมพอไปไหนมาไหนด้วยกัน
คนจะได้ไม่ว่าก็นึกว่ามากับธอมนะครับ
แต่เรื่องนี้ครูบอกว่าเมื่อรักจืดจางนะ
ปรากฏว่าพอกันแกล้งครูส้ม
ด้วยการพยายามบีบครูพยายามให้ครูย้ายออกจากโรงเรียน

โดยทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร

ขณะที่นายอดุลเงินศรีพอเขตพื้นที่การศึกษา
ปฐมศึกษาชุมพรเขตสอง
บอกว่าได้ทราบเรื่องแล้วทางเราไม่ได้นิ่งเฉย
ได้ปรึกษากันกับผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่าย
แล้วก็เห็นว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงซะ
ทั้งนี้เมื่อมีการประชุมครูผู้ใต้บังคับบัญชาทุกครั้ง
ตนจะเน้นสองเรื่องนะครับที่ตนไม่ยอม
ก็คือเรื่องของการทุจริตละหนึ่งกับเรื่องของชู้สาวละสอง
การผิดลูกผิดเมียผู้อื่น
หากมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับก็จะมีการลงโทษทางวินัย
ไม่ว่าจะรู้โดยช่องทางใดที่มีความชัดเจนว่าชัดเจนเนี่ย

ถ้าเป็นครูเนี่ย ลักษณะของชู้สาว
ลักษณะของเล่นการพนันลักษณะของช่อโกง
ของเราค่อนข้างจะมีโทษรุนแรง
พอเขตพื้นที่การศึกษา
พอเขตพื้นที่ปฐมศึกษาชุมพรเขตสองนะครับ
ยังชี้แจงถึงกรณีที่ครูส้มร้องเรียนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากพอด้วยจากพอเขตด้วยนะ
พอบอกว่าเนื่องจากพออยู่เป็นพยาน
กรณีให้ทำหนังสือสัญญาไม่ให้ครูส้มยุ่งเกี่ยวกับผู้มนวยการคนนี้อีกนั้น
พอเขตพื้นที่ยืนยันว่าขณะเกิดเรื่อง
มีการโพสต์เฟซบุ๊กกันไปมา
ก็เลยเรียกทั้งคู่มาตกลงมาเคลียร์กันกับรองผู้มนวยการเขต
อีกคนหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
โดยให้ตกลงกันเองแล้วทางเขตจะไม่ดำเนินการใด
ก็แค่นั้นคือให้ตกลงไก่เกลี่ยกันซะนะครับ
ทางเขตจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะฮะ
ก็ยืนยันว่าในการตั้งคณะกรรมการสอบ
จะไม่มีตนอยู่ในชุดคณะกรรมการแน่นอน
เพราะอาจจะเป็นข้อคอรหาได้นะครับ ไปเที่ยวลงไปในเฟซในไลน์นะครับ ก็มันเหมือนกับว่า จะยิงกันบ้างจะอะไรกันบ้างนะ ถ้าเกิดทีนี้ท่านรองก็ เขาเข้ามาหาท่านรอง พอมาหาท่านรองท่านรองก็บอกว่า ผมไม่รับรู้เรื่อง ครับ
แต่ว่าวันนี้ให้คุณนั่งตกลงกันเอง ตกลงกันเองแล้วก็ บันทึกกันเอาไว้
บอกว่าเขตก็จะไม่ดำเนินการเรื่องอะไรกันกับพวกคุณ
เพราะว่าเราไม่รับรู้เรื่องที่เกิดขึ้น

คนโน้นจะฆ่าคนนี้จะฆ่าคนนี้
ก็บอกว่าถ้างั้นสร้างข้อตกลงกับเราเอง
รองท่านจะเป็นพยานให้
ด้านของครูส้มเองนะครับก็บอกว่าการเซ็นสัญญา
ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับพอคนนี้เนี่ย
เป็นไปตามการร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมที่ไม่รับความเป็นธรรม
พร้อมเปิดเผยนะครับว่าการร้องเรียนที่ว่านี้
ไม่ได้ต้องการผอคนนี้มาเป็นคนรักอีกแล้ว
แต่ต้องการเรียกศักดิ์ศรีของตัวเธอคืนกลับมา
พร้อมทั้งเปิดเผยว่าตั้งแต่คบกันมาพอเป็นคนดีร่าเริง
แต่เมื่อผอไปเจอไปพบรักใหม่ ก็คล้ายกับคนโดนของฮะ
แต่ลักษณะของคนที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ถ้าตามภาษาโบราณเขาเรียกว่าถูกของถูกไหม
พี่ถึงขนาดไปหาหมอดู
แล้วเอาดวงเอาวันเดือนปีของแกไป
หมอดูก็ทักว่าเขาโดนของสกปรกจากการกิน
เราก็เลยเชื่อ ค่ะ ก็เลย
คิดว่าปกติเนี่ยผอเนี่ยจะเป็นคนดีมาก
แปดปีที่อยู่กับพี่มาผอเป็นคนที่น่านับถือน่ารัก
พูดเพราะสนุกอารมณ์ดี
พี่ไม่ได้ต้องการ ท่านผอมาเป็นเหมือนเดิม
หรือมาเป็นคนรักหรืออะไรเหมือนเดิมไม่มีแล้วค่ะ
พี่ไม่ได้คิดการที่พี่เดินขึ้นศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย
พี่ใช้เวลาคิดเป็นเดือน จากเหตุการณ์ที่พี่เจอ
พี่ไม่ได้หึงหวงหน้ามืดแล้วเดินขึ้น
พี่ใช้เวลาคิดคิดแล้วคิดอีก
แล้วก็มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างจบได้
ท่านผอพูดเพื่อที่จะเอาพี่ออกจากชีวิต
โดยที่ท่านไม่คำนึงเลยท่านพูดประโยคสำคัญออกมาในชีวิตท่านเลย
ผมไม่เอาแล้วยังตามให้ผมเอาอยู่ได้
น้องว่าแกสมควรพูดไหมอะ
ส้มเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อก็จะร้องไห้ทุกทีนะครับ
ส้มบอกว่าไม่หวังในตัวผอคนนี้กลับคืนมา
แต่ขอศักดิ์ศรีเชื่อว่าพอโดนเล่นโดนเล่นทำของโดนทำของ
ศัยศาสตร์ ใช่แล้วครูส้มก็ห่วงไง จากสาวคนใหม่อะไรนะฮะ

คือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงคนอื่นจะไม่ว่าเลยอะไรแบบนี้ค่ะ